สำนักงานตำรวจแห่งชาติเตรียมมอบเงินหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะให้กับดาบตำรวจอนุสรณ์ที่ถูกคนเมาขับรถพุ่งชนที่ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ถนนพหลโยธินเมื่อคืนที่ผ่านมา
ส่วนภรรยาของดาบตำรวจอนุสรณ์ได้เข้าให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนและรับศพนำไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ
นางสมจิตมโนเล็กภรรยาดาบตำรวจอนุสรณ์มโนเล็กผู้บังคับหมู่สายตรวจหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจรที่ถูกนายถาปกิจสุพินะอายุ ยี่สิบสอง ปี
ซึ่งอยู่ในอาการเมาสุราขับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลพุ่งเข้าไปชนดาบตำรวจอนุสรณ์ที่กำลังตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์
กิโลเมตรที่ ยี่สิบห้า ย่านดอนเมืองจนเสียชีวิตเมื่อคืนนี้
ก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง
เพื่อติดต่อขอเอกสารที่จะนำไปทำเรื่องขอรับศพดาบตำรวจอนุสร
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดตรีทศเทพ
นางสมจิตบอกว่าตัวเธอและดาบตำรวจอนุสรมีบุตรด้วยกันสองคน
เป็นชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน
เมื่อทราบข่าวว่าสามีถูกรถชนเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่

เพื่อมาติดต่อขอรับศพสามีไปบำเพ็ญกุศล

เพราะต้องการทำพิธีบำเพ็ญกุศลให้สามีก่อน

ตำรวจได้ตรวจเลือดของนายถาปกิจแล้ว

ตำรวจก็เลยอายัดตัวนายถาปกิจ
ที่ยังคงพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิพล

ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนการเยียวยาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิต

ให้กับครอบครัวของดาบตำรวจอนุสรค่ะ
เพื่อแจ้งสิทธิ์ให้ญาติทราบ

เป็นข้าราชการตำรวจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ